เกริ่นเอาไว้เรื่องของตลอดกินแล้วก็มีภาพบังฟงบ้างไฟขึ้นมา

แต่ของกินก็อยู่ในงานบุญบ้างไฟนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเราจะไปปักหมุดกันค่ะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานที่ก็มีงานบุญบ้างไฟด้วย
คุณยุธยาตุ้มมีหลังจากไปแสวงบุญแล้ว
คราวนี้ก็แสวงหาของกินที่เที่ยวมาฝากเราล่ะนะคะ
คราวนี้จะพาไปงานบุญบ้างไฟที่อำเภอพนมภัย
เขาจะจัดบุญบ้างไฟวันที่สิบมิถุนานะ
เพราะฉะนั้นก่อนเริ่มงานตระเวนหาของกินสิคะคุณผู้ชม
ก็เลยไปเจอเมนูเด็ดที่ชื่อว่า
ข้าวปุ้นสาวของขึ้นชื่อพนมไพร

นี่แหละครับก็คือบั้งไฟอีสานนะครับ

จะมีบั้งไฟในการจุดเนี่ยเป็นมหกรรม

จะมีการจุดจริงในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้

สำหรับการจุดเพื่อบวงสรวงฐานจุด

เพื่อบอกกล่าวก่อนจัดงานทุกปีครับ
ชาวบ้านจะนำอาหารหวานคาวมาถวาย
และมีคณะแม่เทียมฟ้อนรำถวาย
ทั้งบริเวณหน้าศาลแล้วก็ฐานจุดบ้างไฟด้วย

ส่วนในวันจริงคือวันที่สิบมิถุนายนนี้
จะมีบ้างไฟทั้งเล็กและใหญ่มากกว่า หนึ่งพัน บ้างเลยล่ะครับ
จึงเป็นการจุดบ้างไฟที่มากที่สุดในประเทศไทย
หรือมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้

ผมก็ไปเสาะแสวงหาของกินประจำถิ่น
มาฝากคุณผู้ชมก่อนก็แล้วกันครับ

ปุ้นซาว ซึ่งมีอยู่หลายร้านครับ โดยเฉพาะร้าน

นี่เลย ข้าวปุ้นซาวก็ เฮ็ดมา สามสิบ ปีแล้วค่ะชั่ว ปู่ย่าตา
ยายก็สืบทอดกันมา แล้วก็จุดเด่นก็คือบีบใหม่ๆสดๆบีบใหม่ๆสดๆ

ก็คือเจ้าของร้านชื่อแหลมนั่นเองครับ
แต่ที่มาของข้าวปุ้นซาวก็คือ สมัยก่อนจะกินข้าวปุ้นด้วยมือ เรียกว่าใช้มือซาวนั่นเองครับ

บีบกันทุกวันคอยบริการลูกค้า

ซึ่งที่ร้านนี้ก็ต้องนวดแป้งใหม่อยู่ตลอดด้วย

จะขายวันละห้าร้อยกว่ากิโลกรัม

เพราะว่ามีลูกค้ามาจากทุกสารทิศ

ทั้งสารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดยโส
เขามามาหาค่ะ
ฝรั่งต่างชาตินี่ก็มามาถ่ายรูปมาหยิบ

ขอเชิญชวน ผู้ใดที่มาเที่ยวบุญบั้งไฟพนมไพรค่ะ
ก็มาแวะกินร้านแหลมข้าวปุ้นซาวค่ะ

ยิ่งช่วงสองวันในงานบุญบ้างไฟพนมไพร
ทุกปีก็จะขายได้ไม่ต่ำกว่า สองพัน กิโลกรัมเลยครับ

ก็ไม่พลาดที่จะมากินข้าวปุ้นเช่นเดียวกัน

จุดเด่นของพนมไพรก็ข้าวปุ้นสาว
ก็คือมาบ้านทีไรก็ต้องมากินร้านนี้ค่ะเพราะอ

ที่เด็ดก็คือชอบส้มตำแล้วก็เส้นขนมจีนเขาก็เหนียวนุ่ม
เส้นเล็กที่สำคัญชอบเส้นเล็กเหนียว
ก็ก็รสชาติที่นี่ก็อร่อยดีนะคะ
แต่ว่าเท่าที่กินจากที่อื่นมานะคะ คือรสชาติมันเป็นเอ่อน้ำ
ปลาร้าเนี่ยก็คือปลาร้ามันจะอร่อยกว่าทุกที่อะค่ะ
ปุ้นซาวต่างจากขนมจีนน้ำยาทั่วไปก็คือผัก
ลูกค้าจะเลือกเองมีทั้งผักบุ้งผักพายผักกระเฉด
ส่วนเส้นข้าวปุ้นต้องบีบสดเท่านั้น
น้ำยาจะใสหน่อยเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่
หอมกลิ่นผักชีลาวน้ำปลาร้า
รสแซ่บเวลากินก็สามารถปรุงได้ด้วย บอกเลยนะว่า ยุธยาไม่ได้พามาชิมนะครับ แต่ว่ากินอย่างจริงจัง
นี่เป็นการกินข้าวปุ้นซาวครั้งแรก
เลยขอลงมือแบบโบราณเลยนะครับ
รสชาตินัวละมุนเส้นนุ่ม
สำหรับผมแล้วน้ำยาแบบนี้ก็แซ่บ

ที่ร้านนี้ยังมีส้มตำถาดรสเด็ดอีกด้วย

เป็นตาแซ่บค่ะ ใช้มือซาวนะ original เลยนะ ซาวจ
น้ำเข้าปากว่าจกกันไปอร่อยสุด

เส้นขาวข้าวปุ้นนี่ก็คือขนมจีนนั่นแหละ

แป้งหมักมันก็จะต้องแบบผ่านกรรมวิธีหมักก่อน

บางคนเขาไม่ชอบทานแต่ถ้าเส้นสดเนี่ยก็คือทำสดแล้วก็ขายเลย
สะอาดปลอดภัยด้วยนะ โอ้มีน่าล่ะยุธยา
กินขึ้นมาสดสาวสวบสาวสวบเลย